แล้วครับคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ชุมชนชาวบ้านหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
เขาบอกไม่ทนแล้วนะฮะ
นักศึกษาครับเอารู้ได้ยังไงก็แต่งตัวนักศึกษามา
มามั่วสุมดื่มเหล้ากันเปิดเพลงเต้นกันอย่างกับอยู่ในผับนะฮะ

คุณผู้ชมคงสงสัยเสียงมันจะดังสักแค่ไหน

ดังพอไหมครับคุณวราพรฮะ
เหมือนมีงานอยู่ข้างห้องเลยค่ะ
นี่เขาน่าจะถ่ายอยู่บนอาคารแล้วข้ามถนนไปด้วย
แต่เสียงเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ยิน
นี่ครับในคลิปเลยครับชุมชนแห่งนี้อยู่ติด
หนองน้ำขนาดใหญ่หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
แก๊งวัยรุ่นแต่งรถซิ่ง
มาจับกลุ่มดื่มเหล้าเปิดเพลงตื๊ดกันอยู่นะฮะ

สร้างความเอือมระอาให้กับชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างมาก

บอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวแทบจะทุกคืน
กระบะแต่งซิ่งจะต้องมาจอดแล้วติดเครื่องเสียงชุดใหญ่
มาจอดริมหนองน้ำสงสัยบรรยากาศดีมั้ง
นั่งดื่มเหล้าเริ่มกันตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยนะ
พอค่ำหน่อยครับมีเพื่อนมาสมทบ
เปิดเพลงประชันกันลั่นคุ้งน้ำข้างหลังเลยนั่นนะฮะ
นะครับเมาได้ที่ก็เต้นกันสุดเหวี่ยง
บางวันนะครับถ้าวันไหนเนี่ยตื๊ดกันหนักหน่อยลากยาวถึงเช้า
พฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านครับ
แต่ก็ไม่มีใครกล้ายุ่งหรอกเพราะกลัวกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ

ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านไปแจ้งสพบ้านดูนะ
ก็มีสายตรวจ ชาวบ้านใช้คำนี้มาดูเป็นพิธี

พอตำรวจไล่ให้กลับวัยรุ่นก็กลับผ่านมาไม่กี่อึดใจ
ไม่ใช่ข้ามวันนะไม่กี่อึดใจ

ฟังจากปากคนที่เขาเดือดร้อนเลยดีกว่า
ยังค่ะทุกคืนเลยนะคะมันจะมีอยู่สองกลุ่ม

แล้วก็อีกกลุ่มนึงอาจจะอยู่ตรงโค้ง
อันนี้คือเสียงดังครับมีดนตรีเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วก็ริมหนองนี่คือเต็มคนนั่งเต็มเลย

ประมาณทุ่มสองทุ่มนี้ก็มาแล้วค่ะ
สองทุ่มถึงยันหว่างเลยก็มี
ตอนเช้ามาร้านก็มีอยู่อะค่ะ
เสียงดังรบกวนคนบ้านใกล้ระแวกนี้ไหมฮะ
มีค่ะมีเขาก็ร้องเรียนไปอยู่
เห็นทางพ่อหลวงอะไรเขาก็โรงเรียนไปอยู่
แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร
ถ้ายันหว่างเลยก็มีเนี่ย
จะต้องไม่มาดูเป็นพิธีแล้วนะครับคุณตำรวจ
ชาวบ้านบอกจริงแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ติดโควิดนี่ไงติดไปสองสามคนนะครับ
พอกินเสร็จปั๊บนี่ขยะทิ้งเกลื่อนเห็นไหม

วิงวอนเลยหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจก่อนเถอะตำรวจมาดูก่อนนะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามที่สพบ้านดู่ท้องที่เกิดเหตุ
ก็ได้รับคำชี้แจงบอกว่าเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
ก็ระดมกำลังกันเข้าไปกวดขันบริเวณดังกล่าวมาโดยตลอด

ก็ไล่ไปสักพักก็กลับมาอีกนั่นแหละนะฮะ

เดี๋ยวตำรวจจะเรียกเจ้าของรถกระบะที่แต่งซิ่งพวกนั้นเนี่ย
มาปรับและมาว่ากล่าวตักเตือนอีกครับ
ก็คงต้องฝากเจ้าของพื้นที่ดูแลอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะ